เรายังคงต้องติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องนะคะ
หลายคนเนี่ยวันที่สามพฤษภาคมเห็นภาพในโซเชียลต่างมากมายเลย
กับการที่ไปรุมกันซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
จนกระทั่งแบบมันเป็นภาพแบบเบียดเสียดแออัดยัด

ใช่ถึงขั้นปีนขึ้นไปเพื่อจะเอารังลงมาค่ะ

นายกก็เห็นแล้วค่ะนายกโกรธด้วย
นายกบอกเลยว่าเห็นแล้วนะไม่ชอบเลยไม่พอใจเลย
เดี๋ยวนะถ้ายังมีมาตรการจัดการอะเดี๋ยวสั่งงดห้ามขายอีก

อันนี้ฉันลองเดาดูว่านายกน่าจะเสียงประมาณนี้ว่านายกโกรธอะนะคะ
อันนี้ต้องมีมาตรการในการจัดการให้ดี
คนซื้อก็ต้องรักษามาตรการอย่างเคร่งครัด
คนขายก็ต้องจัดการเรื่องของการขายให้ดีด้วยเหมือนกัน
ถึงแม้ว่าตอนนี้ยอดผู้ป่วยในไทยลดน้อยลงมาก

แต่อย่างที่บอกกาดตกไม่ได้ค่ะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
หรือว่าสบคออกมาแถลงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคนะคะ
วันนี้เราเจอผู้ป่วยใหม่เพียงแค่รายเดียวเท่านั้น
เป็นชายไทยอายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการหาแหล่งติดเชื้อนะคะ
เพราะว่าผู้ป่วยรายนี้มีหลายปัจจัยเสี่ยงเลย
เดินทางไปร่วมพิธีทางศาสนา
สัมผัสใกล้ชิดกับคนในชุมชนด้วย
ส่วนผู้ป่วยที่รักษาหายแล้ววันนี้มีเจ็ดรายด้วยกันนะคะ
ผู้ป่วยสะสมในประเทศไทยตอนนี้ สองพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ราย
กลับบ้านกันไปแล้วเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
เหลือรักษาตัวในโรงพยาบาลแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดรายเท่านั้น
และมีผู้เสียชีวิตสะสมจากโควิด สิบเก้า ห้าสิบสี่ ศพค่ะ
ซึ่งความคืบหน้าในเรื่องของการตรวจเชื้อ
ครั้งที่สามของชาวยาลาสี่สิบราย
ที่หลายคนไปกังวลกันอยู่ว่าสรุปติดหมดไหมเนี่ย
ตอนแรกว่าติดตอนที่สองว่าไม่ติดอีกแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจในแล็บซ้ำอีกนะคะ
เพื่อให้ได้ผลที่มันแน่นอนแล้วก็ชัดเจนจริง

จากการตรวจกิจการแล้วก็กิจกรรม หก ประเภท
ได้รับผ่อนปลนไปตั้งแต่สามพฤษภาคมเนี่ย
ส่วนใหญ่เจ้าของกิจการปฏิบัติตามมาตรฐานที่วางเอาไว้ดีมาก
มีแค่สี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองค่ะที่ไม่ยอมทำตาม
ซึ่ง สี่เปอร์เซ็นต์ที่ว่านั้นเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็คือร้านขายอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม
ที่ไม่ยอมปฏิบัติตามข้อกำหนดมากที่สุดนะคะ
ส่วนการให้บริการขนส่งสาธารณะอย่างรถไฟฟ้าที่มีประชาชนใช้บริการอย่างแน่นหนาเนี่ย
ผู้ที่ดำเนินกิจการต้องหาวิธี
ต้องหาทางไม่ให้มันเกิดภาพแบบนี้ออกมาอีกค่ะ
ทำยังไงก็ได้ถ้ามีพื้นที่จำกัดคุณก็เพิ่มจำนวนเที่ยวเอา
เพิ่มตู้โดยสารหรืออะไรก็ได้ที่จะไม่ให้เกิดเป็นการแออัดยัดเยียดกันแบบนี้
เพราะว่านายกพลเอกประยุทธ์จันโอชาบอกแล้วนะคะว่า
แล้วก็ออกมาตำหนิเรื่องของการรุมแย่งซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอลกันด้วย
ทั้งที่ออกมาตรการชัดเจนแล้วทั้งเรื่องของปริมาณการซื้อการเปิดปิดตามเวลากำหนด
ก็ขอให้ร้านค้าช่วยปฏิบัติตามมาตรการที่ออกไปด้วยไม่อย่างนั้น
เดี๋ยวปิดอีกนะ ถ้าไม่ทำตามสั่งปิดอีกนะ

สั่งได้นะอย่าลืมนะให้ความร่วมมือกันด้วยนะคะ
ส่วนนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ตอนนี้สวบคก็กำลังประเมินสถานการณ์อยู่
ที่เขาบอกเขาจะประเมินกันทุกสิบสี่วันสองอาทิตย์นะคะ
เขาบอกว่าถ้าไม่สามารถควบคุมได้
ก็จะกลับมาสั่งปิดบางกิจการอีกเหมือนเดิม
ล่าสุดมีรายงานมาว่ามีการสั่งปิดกิจการร้านอาหารบางแห่งในกทมไปแล้วนะคะ
เพราะว่าไม่ฟังคำเตือน ปลัดกระทรวงมหาดไทยก็มีการลงนามหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการทุกจังหวัดเมื่อวานนี้ด้วย
ย้ำให้ทุกจังหวัดเนี่ยจัดระเบียบแนวทางการปฏิบัติกำชับผู้ประกอบการให้ทำตามมาตรการโดยเคร่งครัด
ถ้าเจอว่าที่ไหนไม่ปฏิบัติตามมาตรการเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายนะคะ
แล้วก็อาจจะถูกสั่งปิดได้ด้วย นอกจากนี้ก็ให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันจัดชุดเคลื่อนที่ไปสุ่มตรวจเป็นระยะอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ